ก็มีคลิปต่างออกมามากมาย
ทั้งคนที่ถ่ายตอนที่เห็นเรือกับคนที่อยู่บนเรือ
ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปเอง
ตอนทำกิจกรรมจังหวะที่เกิดเหตุชนต่อหม้อแล้ว
แล้วก็ช่วงวินาทีที่มีความกลหนวุ่นวาย
มีคนเข้าไปชมคลิปมีคนเข้าไปแชร์

ก่อนอื่นเราไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นคลิปวิดีโอที่คุณฟาติมาโพสต์
ความยาวนะคะ ยี่สิบสี่ วินาที แล้วก็มีแคปชั่นมีข้อความบอกว่า
ตอนนี้เรายังอยู่บนเรือช่วงที่เรือชนต่อหม้อ
อันนี้เนี่ยเพิ่งโพสต์ไปเมื่อสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเองนะคะ
ซึ่งจากคลิปนี้ก็มีคนเข้าไปแชร์เป็นหมื่นเลยค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ

ซึ่งคนบนเรือกำลังตกใจมากเลยค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้โดยสารบางคนก็พยายามตะโกนบอกให้ทุกคนนั่งลงนั่ง

ใช่แล้วก็พยายามให้ไม่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่าก็มีเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงร้องบอกต่อกันนะฮะ

ส่วนตัวคุณฟาติมาเองก็มีการโพสต์อีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับ
เป็นคลิปที่ใช้ชื่อว่านาทีชีวิต
ต่างก็ร้องขอความช่วยเหลือแต่พวกเราก็ไม่ทิ้งกันนะครับ
จากคลิปดังกล่าวมีความยาวอีกหนึ่งนาทีห้าสิบสี่วินาที

โดยมีผู้โดยสารบางส่วนสามารถออกจากเรือ
มายืนบนฝั่งได้แล้วแบบนี้นะครับ
ขณะที่ผู้โดยสารบางส่วนยังอยู่บนเรือ
และกำลังพยายามหนีออกจากเรือด้วยความโกลาหลนั่นเอง
นี่คลิปที่สองที่คุณฟาติมาได้โพสต์นะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะ เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ
ซึ่งเป็นคลิปก่อนเกิดเหตุการณ์เรือล่ม
โดยใช้ใช้ชื่อคลิปนี้นะคะบอกว่าความสุขช่วงเช้าขอคืนได้ไหม
ซึ่งจากคลิปก็จะเห็นว่าทุกคนบนเรือเนี่ยนะคะ
ก็กำลัง เพลิดเพลินรื่นเริงกับเสียงดนตรีเสียงเพลง
โดยที่ไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่มีใครคาดคิดหรอกค่ะ
ว่าเหตุการณ์ร้ายจะเกิดขึ้นนะคะ
นะครับดังนั้นแหละครับเราเห็นคลิปแบบนี้แล้ว
เราอยากที่จะพูดคุยกับผู้โพสต์คลิป
นั่นก็คือคุณฟาติมาเขมมณีนะครับ
เป็นผู้ที่ทั้งอยู่ในเหตุการณ์เป็นผู้ที่ทั้งยังมีสติ
เป็นผู้ที่รอดชีวิตมาจากเหตุการณ์ได้
แล้วก็เป็นผู้โพสต์คลิปทั้งสามคลิปนี้
เราต่อสายพูดคุยกับคุณฟาติมาครับสวัสดีครับ

อนุญาตถามไปถึงเหตุการณ์ที่คุณฟาติมาได้โพสต์ลงในคลิปนะครับ
เกิดอะไรขึ้นณวินาทีแห่งชีวิตบ้างครับ

คือตอนตอนที่เกิดเหตุนะคะ
เรือกำลังจะกลับมาส่งพวกเราที่หมู่บ้านคลองครูจาม

แล้วช่วงที่เรือกำลังจะแซงเรือเหล็กน่ะ

เรารู้สึกได้เลยว่าเรือวิ่งเร็วมาก

เพราะว่าเหมือนกับกระแสน้ำพัดมาด้วย

คนขับเรืออาจจะเอาไม่อยู่
หรืออะไรหรือแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นจะมีต่อหม้อ
อุบัติเหตุแบบนี้คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะ

แล้วระหว่างที่อยู่บนบนเรือน่ะ
ที่เรารู้สึกได้ว่าทำไมเรือมันถึงเบรกแรงมากอะค่ะ

เรือเบรกแรงมากแล้วเราก็ได้ยินเสียงวีดวีดวาดเลย
แล้วเราก็ลุกขึ้นยืนเสียงมันดังตึกก่อน

ดังมากมากดังดังมายันข้างบนเลยเราก็เลยลุกขึ้นยืน
พอยืนเสร็จคนบนเรือน่ะตามในคลิปเลยเขาจะบอกว่า
นั่งลงนั่งลงคือคือกลัวเรือจะล่มอะค่ะ
แล้วพอเรานั่งลงเสร็จ
น้ำก็ไหลมาที่ขาเราแล้ว

ใช่พี่อยู่ชั้นสองไม่ถึงหนึ่งนาทีเอง
ไม่ถึงหนึ่งนาทีจากที่เรารู้สึกว่ามันมีแรงกระแทกถูกต้องไหมคะ

ไม่ถึงหนึ่งนาทีน้ำมาถึงขาเราแล้ว
เราถึงบอกเรียกลูกว่า
น้ำมาถึงขาเราแล้วนะเอายังไงดี
ลูกก็ให้เราเก็บโทรศัพท์เราก็จะช่วยเก็บ
แต่ลูกเขาไม่ยอมเขาเขาดึงแขนเราไป
แล้วเขาก็ให้เราลงจากเรือไปก่อน
แล้วพอตัวเราไปอยู่ในน้ำอะ
รู้สึกได้เลยว่าน้ำมันแรงมาก
เพราะมันพัดเราไปประมาณสิบเมตรจน
จนมีคนเขามาช่วยเรา

เราวิ่งกลับมาตรงที่ลูกเรายังอยู่

ให้กระโดดลงมาเลยไม่ต้องเก็บแล้วของอะ

แต่เราเห็นเขาเอาโทรศัพท์ประมาณสามเครื่องสี่เครื่องใส่
ใส่โทรศัพท์ไว้แล้วเขาก็กระโดดลงมา

ครับแต่คุณแม่บอกไม่ต้องเป็นห่วงและทรัพย์สิน

ใช่เพราะเราห่วงเขา
เราก็เหวี่ยงกระเป๋าขึ้นข้างบน
แล้วเราก็พยุงลูกเราขึ้น
มีคนเล็กอยู่คนหนึ่งเขาเป็นคนที่ตกใจ

แล้วเราก็กลัวจะออกไปกลางแม่น้ำ
แล้วก็บอกให้หลานกระโดดออกมาเลย
เขาก็กระโดดกันมาทีละคนทีละคนแล้วเขาก็ไหลไปตามน้ำ
ลูกชายเข้าไปช่วยช่วยเขาเอาเข้า
ครับ คือคือน้ำเนี่ยเชี่ยวมากเหมือนกันนะฮะ อืม
น้ำแรงมากน้ำแรงมากค่ะ ค่ะ
แล้วพอหลานลูกชายขึ้นมาหมดใช่ไหม
แล้วก็ลูกชายเขาก็ลงไปช่วยผู้ที่เหลือ
ครับคุณฟาติมาครับ
ตอนที่ขึ้นเรือกันตั้งแต่ตอนต้นที่ยังไม่มีเหตุการณ์
คุณฟาติมาประเมินได้ไหมว่าคนบนเรือ
ที่คุณฟาติมาอาศัยอยู่ทั้งหมด
มีคนบนเรือประมาณสักกี่คนได้ฮะ

ว่ามันโล่งขึ้น
เพราะว่าคนเขาไปลงกันที่มัศยิตตะเกีย
มัศยิตและล่องต่อมาเหลือประมาณกี่คนครับ
ประมาณร้อยกว่าคนนั่นแหละไม่น่าไม่ไม่ถึงประมาณร้อยห้าสิบมั้งคะตามข่าว ร้อยห้าสิบ

ตอนนั้นในการครองสติตัวเองที่จะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์
แล้วก็ในการมองคนรอบข้างคิดว่ายังไงบ้างครับ?

รู้แต่ว่าเราห่วงครอบครัวเรา
เราต้องเอาลูกกับหลานออกไปก่อนให้ได้
ค่ะ ทีนี้ แต่แต่รู้เลย รู้เลยว่าเราอะไปถึงฝั่งก่อนคนอื่นแล้ว
เพราะว่าที่เราขึ้นไปถ่ายวีดีโออีกคลิปนึง

แล้วก็ถ่าย ช่วงสถานการณ์เหตุการณ์ที่จังหวะที่กำลังโกลาหลอยู่เลย ฝั่งแล้ว

สังเกตไหมคะว่าบนเรือมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะเป็นชูชีพห่วงยางหรืออะไรอยู่บ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี เพราะเห็นใน
คลิปนี้ในคลิปนี้แทบจะไม่มีใครได้ใส่เสื้อชูชีพเลยนะฮะ

เออนะครับ มั่นใจเลยว่าไม่มีเพราะ
เพราะว่าทุกปีที่เราไปมันก็ไม่มีค่ะ
แต่เราแล้วเราก็ไม่ได้เรียกร้องเพราะว่ามันก็ไปกันแบบนี้ทุกปี
แต่ปีนี้คนจะเยอะมากเพราะมันตรงกับวันหยุด
ครับ คุณฟาติมาครับ ผมเห็นคุณฟาติมาเอง
ตอนที่ถ่ายคลิปบนเรือเนี่ยคุณฟาติมายังท่าทางเหมือนดูมีสติอยู่นะ
คือพอกล้องหันกลับมาเนี่ยคือไม่ได้ กรี๊ดไม่ได้ตกใจไปกับ เหตุการณ์มากนัก เออ อืม
ครับ คือตื่นกับตื่นเพราะคนมันตกใจไงเราก็ ตื่นว่าว่าเกิดอะไรขึ้น อืมอืม
พอได้ยินเสียงตึ้งเท่านั้นแหละ เราถึงรู้เลยว่าเรือชนแล้ว ค่ะ
แต่ไม่คิดว่าข้างล่างจะจมเร็วขนาดนี้จนจนน้ำมาถึงตัวเราแล้วอะค่ะ
ครับคุณฟาติมากับครอบครัวนี้รอดมาได้ทั้งหมดนะครับ

มาได้ทั้งหมดห้าคนนะครับ
แล้วก็จากเหตุการณ์นี้คุณฟาติมามองยังไงกับเรื่องของ
ไม่ว่าจะเรื่องของความประมาทหรือว่าการขับเรือ
การบรรทุกผู้โดยสารเยอะขนาดนี้โดยไม่ใส่ชูชีพ
ก็ต่อไปถ้าถ้ามีงานแบบนี้อีกนะคะ คือเราก็เต็มใจที่จะไปด้วยใจที่ศรัทธา แล้ว ค่ะ
แต่ว่าเราขอความปลอดภัยที่มากกว่านี้
ครับ ขอความปลอดภัยที่มากกว่านี้นะครับ
อันนี้แหละครับขอบคุณคุณฟาติมานะครับที่ได้เล่าเหตุการณ์มา
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังทราบว่าก็ยังคงตกอกตกใจอยู่นะฮะ
ยังยังทำใจไม่ได้ที่ญาติพี่น้องเราได้สูญเสียขนาดนี้
เพราะว่าที่ไปเนี่ยเป็นญาติพี่น้องเราทั้งนั้นเลย ค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเรื่องของการที่จะต้องดูเรื่องของความปลอดภัย

ขอบคุณคุณฟาติมาเขมมณีที่ช่วยแชร์คลิปเหตุการณ์นี้ให้ได้ทราบกันนะครับ
แล้วก็ได้เข้าสายพูดคุยกับรายการของเราด้วยนะครับ
ก็เป็นความรู้สึกของผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ